ต้องถามพี่น้ำแข็งเลย ลูกลูกสาวใช่ไหม ทำไมอะ อะอะ
มีผ้าเน่ายังหมอนเน่ามียัง เขาเป็นตุ๊กตาเขาจะเรียกตัวหนึ่งว่า
เอาไว้สำหรับกัดเขาจะเรียกตุ๊กตากัดหนูตุ๊กตากัดหนู
มีเด็กทุกคนจะมีผ้าห่มม้อนเน่าอะไรแบบนี้ติดอยู่
อย่าได้หายใช่นะหาย เรื่องใหญ่แล้วนะ ใช่ ใช่ เออ ซักไม่ได้นะ
อต้อง ปล่อยมันเน่าอยู่อย่างนั้น บ้านนี้คุณผู้ชมฮะ เออครับ
น้องคนหนึ่งนะติดเหมือนกันติดผ้าเน่าเหมือนกันหาย
วันหนึ่งปลิวหายไปนี่ต้องประกาศตามหาเลยฮะ เฮ้ยขนาดนี้เหมือนกับประกาศแมวหายหมาหายเลย
ประกาศหาผ้าเน่าหายครับ ป้ายนี้ติดอยู่หน้าบริษัทไวทัลซัพพอร์ต
ริมถนนสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีที่เชียงใหม่ โอ้โห ลักษณะเป็นยังไง
เป็นผ้าห่มสีแดงลายดอกไม้ครับขนาดแปดสิบคูณแปดสิบเซน ค่ะ
อีกด้านเป็นลายตุ๊กตาหมียืนอยู่บนหลังเต่าโอ้โหนี่ลักษณะชัดเจนเออ
เดี๋ยวนะคือผ้าพวกนี้เด็กเขาต้องใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้ว
หายไปได้ยังไงก่อน เขาบอกว่ามันหายจากหลังคารถเก๋ง วีออส
เหรอ ที่จอดริมหน้าริมหน้าบริษัทคือไม่แน่ใจว่า ปลิวเหรอ?
เอาไว้ตากหรือเปล่า ตากให้มันแห้งอะไรแบบนี้อ่า อา หรือไม่ก็จะขึ้นรถแล้วเอาวางแล้วลืม เออ
หายไปตั้งแต่ สิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมาครับหายไปแค่วันสองวันเอง
แล้วก็มีติดเบอร์ไว้ด้วยนะเผื่อใครเจอจะได้โทรแจ้งเบาะแส ค่ะ
คุณแหม่มนี่แหละเป็นคนติดป้ายประกาศครับเขาเล่าให้ฟังที่มาที่ไปบอกว่า
ผ้าห่มผืนนี้เนี่ยนะ คุณอาแหม่มเนี่ย
มอบให้เป็นของขวัญให้กับลูกสาว ซึ่งลูกก็ใช้มาตั้งแต่เกิดเลย ค่ะ
จนทุกวันนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะเรียนมหาวิทยาลัยแล้วยังใช้อยู่เลย
เชื่อแล้ว นึกว่าน้องเป็นเด็ก นี่มันเน่าจริง เออไม่เด็ก

แต่ลูกสาวก็ยังใช้กอดนอนทุกคืน

ก็จะพกติดต่อไปด้วย ติดตัวไปด้วย ติดตัวไป ด้วยนะ อืม
มันผูกพันไปแล้ว เออวันไหนถ้าเป็นผ้าผืนอื่นไม่ได้กอดแล้ว เออเข้าใจ
ไม่ได้นะ มันจะมีสัมผัสเดิมของมัน ไม่ได้มันไม่อบอุ่น
กลิ่นของมันความนุ่มของมันอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
คุณแม่ครับ เอาผ้าห่มไปซักนี่ไงอย่างที่ผมคาดไว้เลย
ตากไว้หลังรถนี่แหละไว้ท้ายรถปรากฏว่าปลิว แม่ก็ตกใจเลย
เพราะว่าผ้าห่มผืนนั้นมันเป็นผ้าสุดที่รักของลูกสาวครับคุณแม่ก็พยายามตามหาแล้ว
ตามหาอีกหาไม่เจอฮะก็เลยต้องติดป้ายประกาศแบบนี้เลยครับ
เพราะว่าของชิ้นนี้มันเป็นของที่เขาผูกพันมาก มีความหวังว่าถ้าเกิดว่า
ที่พี่ๆน้องๆหรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะ เก็บได้ขอคืนแหม่มนะ
คืออย่างตอนนี้มันเป็นกำลังใจเลยเพราะว่าน้องกำลังเรียนอยู่
ถ้าเขามีผ้าห่มผืนนี้กลับมา มันน่าจะทำให้ สร้างกำลังใจหลาย ๆ อย่างให้เขาอะค่ะ
คุณแม่แล้วเบาะแสมีบ้างไหมเนี่ย เบาะแสสุดท้ายที่ทราบก็คือ เออ
มีคนเห็นผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมเดินผ่านหน้าบริษัทแห่งนี้แหละ
ค่ะ อ๋อเก็บไปเหรอไม่ได้ปลิวเหรอ แล้วเก็บผ้าห่มไป
แต่พอคุณแม่ไปตามหานะหาผู้ชายไม่เจอหาผ้าก็ไม่เจอ
ฉะนั้นเลยอยากฝากครับใครที่พบเห็นหรือเก็บผ้าห่มได้

ริมถนนสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีหรือ

คือบางคนอาจจะไม่สะดวกมาที่บริษัทไง
คุณแม่ยินดีไปถึงที่เลยฮะจะไปเอาผ้าเน่าผืนนี้ของคุณลูกมาให้ฮะ

มันมีค่าต่อจิตใจมากนะ นะฮะ ครับ